กับการแข่งขันมวยไทยลีกครั้งแรกของประเทศ
คัดมวยยักษ์จากทุกสารทิศ

เพื่อก้าวไปสู่แชมเปี้ยนมวยลีกคนแรกของเมืองไทย